หนึ่งศิลปินค่ะอาจารย์ไข่มารีหัวหน้า

ซึ่งจัดขึ้นที่ศิลปะสถานโฮมปาร์คหุบกระพงจังหวัดเพชรบุรีนะคะ

อาจารย์ไข่เขาก็จัดกิจกรรมสอนทำผ้ามัดย้อม
ฟุตบอลเล่นเกมเฮฮา
ช่วงค่ำจัดเพลงฮิตที่หลายคนคิดถึงนะคะ
ทั้งเพลงออกเลลังจันเจ้าเฮ่อมุดก้อนเมฆ
สลับกับการร่ายกวีแล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
นั่นก็คือน้องบิวกัลยานีมาบิวต์พลังคนรักเพลงใต้
ใส่ความสุขจนเสร็จสิ้นคอนเสิร์ตนะคะ
งานนี้อาจารย์ไข่ยังฝากบันเทิงไทยรัฐ
มาขอบคุณแฟนเพลงที่รักแล้วก็มาสนุกกันถึงที่ด้วยค่ะ เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจสำหรับคนที่ชื่นชอบแนวเพลงเพื่อชีวิตนะมีทั้งศิลปะมีทั้งศิลปินที่ขึ้นมาแจมบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้